ซึ่งวันนี้ที่ประชุมก็มีมติด้วยกันหลายเรื่องนะคะ

รวมถึงมีการเรื่องของหยุดยาวด้วยนะคะ

ก่อนการประชุมนายกรัฐมนตรีเขาโชว์ลีลาเด็ดนะคะ
เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศพร้อมกันค่ะ
เฮ้ย พี่เอกพี่เอกเอาเร็ว ไม่ไป

ไอ้นี่เมื่อกี้ยังมีแรงนี่แทงมันตายเลย เอาละผสมชาติกันไปเลยอะ ไปลูก แกงเนื้อ
นายกรัฐมนตรีดูตั้งใจกว่าการประชุมครม.หรือเปล่าเนี่ย
นี่เป็นการละเล่นของชาวมอนที่เรียกว่ากระอ้วแทงควาย
ถือว่าเป็นสีสันช่วงเช้าก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
โดยนายอภินันโปสยานนท์ประหลัดกระทรวงวัฒนธรรม
ก็นำคณะเข้าพบนายกรัฐมนตรี
ก็เพื่อประชาสัมพันธ์การจัดงานมหากรรมวัฒนธรรมรัตนโกศิลป์
ใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสามสิบสี่ ปีกรุงรัตนโกสินทร์
โดยนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีการชมการละเล่น
กระอ้วแทงควายซึ่งถือว่าเป็นการละเล่นของชาวมอน
พร้อมทั้งเชิญนักแสดงชาวอินเดียมาร่วมการละเล่น
แล้วก็บอกว่าเป็นการผสมผสานระหว่างสองชาติค่ะ

ไม่มีมติที่เกี่ยวข้องกับการอนุมัติวันหยุดเพิ่มเติม
ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ พฤษภาคม
โดยมีการตรวจสอบพบว่าข่าวนั้นเป็นข่าวเก่านะคะ จากการตรวจสอบพบว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
เมื่อวันที่ หก ตุลาคมปีที่ผ่านมามีมติกำหนดให้
วันศุกร์ที่ หก พฤษภาคม แล้วก็วันจันทร์ที่ สิบแปด กรกฎาคมปีนี้
วันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษ ดังนั้นในช่วงวันฉัตรมงคลจะมีวันหยุดยาว สี่ วัน
คือตั้งแต่ ห้าถึงแปด พฤษภาคม ส่วนวันอาสาฬหบูชาค่ะ
แล้วก็วันเข้าพรรษาปีนี้จะมีวันหยุดยาว ห้า วัน คือตั้งแต่ สิบหก ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม